ข่าวนี้สะพรึงสยองสยิวกิ้วมากเลย
เดี๋ยวพี่ปุ้ยนี่จะอาหารเช้าแล้วนะต้องระวังนะ
ต้องระวังแต่ขอโทษไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ
ในห้องนอนแอร์อยู่ด้านบนบนหัวนอน

นอนร่วงลงมาทีละตัวสองตัว

ใครเอาอะไรไปกิน ในในช่องแอร์หรือยังไงไปอยู่ในนั้นได้ไง
ไม่เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปให้ฟัง

ร่วงลงมาจากช่องแอร์บนหัวนอน

แล้วคิดดูสิว่าตอนกลางคืนนอนอะ
หลักร้อยตัวนะจ๊ะไม่ใช่ตัวเดียวนะคะ
ให้ดูเนี่ยคือตัวเดียวแต่จริงมีหลักร้อยตัวนะคะ
นอนที่เห็นอยู่นี้แหละค่ะคุณผู้ชมไม่ได้โม้นะคะ

แต่เสียดายจริงค่ะไม่มีคลิปขณะที่ร่วงออกมาจากช่องแอร์

เธอบอกว่าเธอไม่ได้ถ่ายเอาไว้ตอนนั้นตกใจสุดขีดเลย

อ่าเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปให้ฟังนะคะ
เธอบอกว่าเธอเป็นคนกลัวหนอนด้วยตกใจ
ก็เลยไม่ได้มีโอกาสถ่ายจังหวะที่มันร่วงลงมาจากช่องแอร์ อืม
มีโอกาสคุยกับเจ้าของคลิปชื่อว่าคุณขวัญค่ะ
เล่าบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะคะ

เห็นหนอนยั้วเยี้ยอยู่บนเตียง
ก็ไล่ไปเจอที่มาจนพบว่า
นอนเหล่านี้มันร่วงลงมาจากเครื่องปรับอากาศบนหัวนอนของเธอ
หล่นลงมาเรื่อยเหมือนสายฝนนึกออกไหมคะ

โรยลงมาโปรยลงมาไม่หยุดค่ะ
บอกว่าช็อกสุดย้อนกลับไปคิดว่า
เธอกับลูกนอนบนเตียงทั้งคืน
แล้วมันไม่เข้าหูเหรอวะ เงี้ยเงี้ย เออเนาะ

ส่วนสาเหตุพี่เบิร์ตได้คำตอบแล้ว
ทำไมหนอนถึงไปอยู่ในช่องแอร์ได้

คุณขวัญบอกว่าไปตามช่างแอร์มาตรวจสอบ

แล้วหนอนมันก็ขึ้นนกพิราบตัวนั้นนะคะ
ช้อนชัยตามท่อแอร์มา

โดยหนอนที่เจอเนี่ยคุณขวัญบอกว่าน่าจะหลักร้อยตัวค่ะคุณนักข่าว
ทั้งศพพิราบทั้งหนอนอีก
นั่นแหละค่ะผีช่องแอร์ผีนกพิราบนะคะ
บอกว่าปกติแล้วเธอล้างทุกหกเดือนนะ
คราวนี้เป็นแบบนี้ไม่ต้องล้างทุกเดือนเหรอ?
โอ้โหนี่กลับไปอยากจะไปดูแอร์ที่บ้านเลย